มาดูเรื่องลูกจ้างร้านยาดองสุดโหด
ร้านยาดองนี้นะคะอยู่บริเวณซอยรามอินทาแปดแยกสิบหกค่ะ
คือการก่อเหตุของเขาไปซ้อมลูกค้าผู้ชายที่มานั่งดื่มกินในร้านเนี่ย

คือซ้อมทั้งการต่อยใช้เก้าอี้ฟาดใช้อิดฟาดบริเวณศีรษะนี่นะคะ
ส่วนปมสาเหตุคาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดจากการหึงหวนภรรยา
เพราะว่าภรรยาเนี่ยทั้งสาวแล้วก็สวยชอบมานั่งเฝ้าที่ร้านด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่น่าตกใจอีกหนึ่งอย่างจากคดีนี้ก็คือการก่อเหตุทั้งหมด
เกิดขึ้นต่อหน้าลูกอายุสี่ขวบและหนึ่งขวบของผู้ก่อเหตุค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ร้านยาดองปากซอย รามอินทราแปด แยกสิบหกค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพบศพนายนรงอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนสุรินทร์นะคะ

สภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคือนอนหงายค่ะ
ตามใบหน้าเนี่ยปูดบวมตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ
นายนบพรอายุสามสิบปีผู้ก่อเหตุยังอยู่ที่เกิดเหตุ
ก็คือเป็นการยืนรอให้การกับตำรวจนะคะ
ผู้ก่อเหตุให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
มานั่งกินยาดองที่ร้านแล้วก็เกิดอาการเมา
เขาอ้างว่าผู้ตายไปตีลูกสาวซึ่งนั่งอยู่หน้าร้าน
ก็เลยทะเลาะกันชกต่อยกันจนผู้ตายล้มลงแล้วก็แน่นิ่งไป
ตัวเองก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
สุดท้ายก็พบว่าเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะไปพูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะบอกว่าปกติ
ร้านยาดองร้านนี้จะเปิดบริการประมาณห้าโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่ม
จากนั้นจะให้คนที่มาใช้บริการนั่งต่อได้
ทุกวันจะมีคู่สามีพันรยาซึ่งถูกจ้างมาเฝ้าร้าน
สามีก็คือคนก่อเหตุนั่นแหละ
ในคืนวันเกิดเหตุช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่านะคะ
ก็คือร้านเนี่ยปิดไปแล้วคนที่เป็นพันรยา
หลังจากปิดร้านแล้วก็รวบรวมเงิน
ขี่รถจักรยาน ขี่รถจักรยานยนต์เอาเงินไปส่งให้กับเจ้าของร้านยาดอง
โดยทิ้งให้ผู้ที่เป็นสามีอยู่ที่ร้านกับลูกอีกสองคนนะคะ
คนโตในสี่ขวบอีกหนึ่งคนคนเล็กหนึ่งขวบกว่าค่ะ
โดยก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะว่าร้านนี้ปกติเป็นร้านยาดองไงคะ
คนที่ดื่มแล้วก็ชอบเมาแล้วก็มีเรื่องทุกวันเลยที่ร้านนี้
แต่พอชะโงกหน้าออกไปดูค่ะ
ไปเจอว่าผู้ก่อเหตุกำลังกระหน่ำชก
หน่ำต่อยชายอีกคนหนึ่งอย่างนับไม่ถ้วน
อกจากใช้หมัดแล้วมีการทุบด้วยก้อนอิด
ด้วยเก้าอี้และอุปกรณ์หลายอย่างแบบไม่ยั้งมือเลยนะคะ

กระหน่ำซ้อมชายคนนี้ต่อหน้าต่อตาลูกน้อยหนึ่งขวบและสี่ขวบ
ก็คือเด็กทั้งสองคนนี้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์พยายามเข้าไปห้ามปรามเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะทำได้เพียงแค่กันเด็กทั้งสองคนออกจากจุดเกิดเหตุ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ ระหว่างที่เอาเงินไปเคลียร์นั้นก็อยู่เฝ้าร้าน
ก็ตี ก็อุ้มอยู่ที่นี่ครับ แล้วตอนที่เกิดเหตุลูกก็อยู่ดี ทั้งหมดเนี้ยเหรอ ตอนนั้นเด็กมันไม่ร้องไห้เลยเหรอ อยู่ในนี้ครับ ครับผม ไม่ร้องครับก็บดีเขาคนที่นั่งกินอยู่ด้วยผัก
กันอุ้ม คนที่นั่งกินคือคือคือเด็กวัยรุ่นสองคนสามคน ไม่มีใครเข้าไปห้ามเลยตอนเกิดเหตุ ก็มีแต่บอกพอแล้วพี่พอแล้วพี่แค่นี้ก้อนอิฐ

เพราะว่าที่ผ่านมาร้านนี้เปิดให้บริการ
ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง

แต่ละคืนจะมีคนมาดื่มแล้วก็เมาทะเลาะกัน
เสียงดังชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอน
จากนี้ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกเดียวกันนะคะ
คาดการณ์กันว่าปมสาเหตุ
ครั้งนี้คือมองไปในทิศทางเดียวกันเลย
คาดว่าจะเกิดจากความหึงหวงของผู้ชาย

เพราะพันรยายังเด็กและยังสาวมากนะคะ

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี

จะส่งนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ก่อนจะประสานญาติให้มารับศพ
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ